คุณผู้ชมคะเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมามีข่าวดีนะคะเกี่ยวกับการประเมินมาตรฐานการบินของไทย
ในเรื่องของการปรับปรุงมาตรฐานอย่างใกล้ชิดค่ะ
ประเมินผลให้ไทยผ่านมาตรฐานการบินของยุโรป
โดยแถลงการของสหภาพยุโรปที่เพิ่งออกมาเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา
ระบุว่ายังไม่มีคำสั่งระงับเครื่องบินจากประเทศไทยในตอนนี้
เพื่อปรับปรุงความปลอดภัยในการทำการบินโดยจะจับตาไทยอย่างใกล้ชิด
นอกจากนี้ในแถลงการยังยกเลิกการระงับการบินเข้าน่านฟ้ายุโรป
และเพิ่มสายการบินที่ถูกห้ามบินเข้าน่านฟ้ายุโรปอีกหนึ่งสายการบิน

ปัจจุบันมีนักท่องเที่ยวจากสหภาพยุโรปเดินทางเข้ามายังประเทศไทย

คิดเป็นร้อยละสิบแปดของจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติทั้งหมดนะคะ
ซึ่งสหภาพยุโรปถือเป็นตลาดท่องเที่ยวขนาดใหญ่อันดับที่สองของไทย
และเที่ยวบินยุโรปยังทำรายได้ให้กับการบินไทย
ซึ่งเป็นสายการบินรายเดียวที่มีเที่ยวบินไปยุโรปถึงร้อยละสามสิบของรายได้ทั้งหมดค่ะ